ดิฉันการันตีเลยว่าไม่แซงหน้าคู่นี้แน่นอน
คู่พี่ฝนธนสุนทรแล้วก็หวานใจสาวหล่อผู้จัดการข้างกายพี่เอ
รักกันมากว่ายี่สิบปีกว่าจะมาถึงจุดนี้ที่บอกคนอื่นทั่วประเทศได้ว่าเป็นแฟนกัน
ผ่านอะไรมาบ้างไม่ธรรมดาคุณผู้ชม อย่างที่ทราบกันดีว่าพี่ฝนนี่นะคะมีหวาน
คบไว้เป็นไม้กันหมาแรกแรกอะ

ผู้ชายเข้ามาหาเยอะแต่ละคนคืออุ้ยเสือสิงกระทิงแร็ดทั้งนั้นเลย
บางคนเข้ามาก็เป็นเสือผู้หญิง
บางคนก็มีครอบครัวแล้วยังจะมาแจกขนมจีบพี่ฝนอีก
พี่ฝนก็เลยเอาว่าหันซ้ายแลขวาเจอคนนี้แหละคว้าเอาไว้ก่อนแล้วกัน
ซึ่งพี่เอเองก็ดูแลเป็นอย่างดีเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด ยี่สิบ ปีค่ะคุณผู้ชม
แล้วนอกจากนี้นะพี่ฝนบอกด้วยว่าด้วยความที่ว่าพี่ฝนเนี่ยเป็นศิลปิน
ไม่ใช่ว่าเออจะไม่มีดรามงดราม่าอะไรนะที่แบบว่ามีหวานใจเป็นสาวหล่อ
ซึ่งเรื่องนี้กว่าที่พี่ฝนจะผ่านช่วงนั้นมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายคุณผู้ชม
คือกลัวว่าเออเอฟซีแฟนคลับจะรับไม่ได้หรือเปล่าแต่ว่าพี่ฝนเองก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะ
พิสูจน์ตัวพี่เอเองด้วยว่าพี่เอก็เป็นคนที่ดีดูแลได้ดีกับทั้งตัวเองแล้วก็กับแฟนคลับ
ว่าเราทั้งคู่สามารถดูแลซึ่งกันและกันได้ไม่ได้พากันไปในทิศทางไม่ดีไม่ได้พากันเสียหายไม่เสียการเสียงาน
แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนนะคะตั้งกรอบในเรื่องของความรัก
หลายคนบอกว่าเอ๊ะความรักทำไมพี่ฝนแบบเอ๊ะชอบสาวหล่อทำไมไม่ชอบผู้ชายจะได้มีครอบครัวมีลูกมีเต้าว่าไป
อยากให้คิดว่ามันอยู่กับใครหรือเราอยู่กับใครแล้วเรามีความสุขมีความสบายใจ

และนอกจากนี้ค่ะพี่ฝนเองก็บอกด้วยว่าเห็นหวานกันแบบนี้เคยเกือบจะเลิกกันมาแล้วด้วยนะ

เก้าจุดห้า เลยที่เป็นความงี่เง่าอะไรของเขาน่ะซึ่งเราก็จะประมาณว่า
เฮ้ยถ้ามันไม่ไหวอะ ก็เลิกกันไปเลยไหม เอออุ้ย
เราก็จะแบบผู้หญิงเนาะเวลางอนหรือเวลาแบบเจอเรื่องอะไรอย่างนี้
บางทีเราก็จะแบบต้องใช้คำที่มันเจ็บปวดที่สุดทำร้ายเขา
คำที่เจ็บปวดที่สุดก็คือแบบว่าเราเลิกกันสำหรับเขาเนี่ย
เขาก็จะแบบเขาก็จะยังไงก็ตามเขาก็จะไม่ไป
บอกว่าไม่ต้อง ไล่แล้วไม่มีที่ไป ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ ค่ะ อืม
วาเลนไทยนี้พี่เอมีอะไรจะบอกพี่ฝนไหมคะ?
ก็รักและห่วงเหมือนเดิมค่ะ ก็ จะดูแล อย่างนี้ตลอดไปนะคะ

เขาก็รักเขาจะอี้เหมือนกัน

ตกลงไอ้จะอี้เนี่ยมันเท่าไหนก็ไม่รู้นะ
แต่บอกเลยว่าคู่นี้อยู่ด้วยกันฮามาก
คุณผู้ชมค่ะเบื้องหน้าเบื้องหลังหลังกล้องนี่คือโอ้โหฮาตับแตกเลย
คือพี่เอเป็นคนแบบขี้เล่นแล้วก็สนุกสนาน
บอกเลยว่าอยู่กันยืดอยู่กันยาวแน่นอนยี่สิบปี
ฝ่ามรสุมมาหลายต่อหลายอย่างแล้ว
เชื่อว่าความรักยืนยาวแน่นอนนะคะ

เพราะว่าพี่เอขอพี่ฝนแต่งงานไปแล้วแล้วก็เร็วนี้แหละ

ก็จะมีการจัดงานแต่งงานความฝันครั้งหนึ่งในชีวิต
พี่ฝนเป็นเจ้าบ่าวอยากจะแต่งงานเห็นพี่ฝนใส่ชุดเจ้าสาวสวย